หินสบู่เป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ ดังนั้นช่างที่นำหินสบู่มาใช้ในงานแกะสลักสำหรับทำเป็นแม่พิมพ์
ก็จะต้องเลือกลักษณะของหินสบู่ที่สามารถนำมาใช้งานได้
โดยหินสบู่ที่เหมาะสำหรับการนำมาสร้างสรรค์เป็นแม่พิมพ์ควรจะเป็นหินสบู่ที่มีลักษณะของเนื้อที่สามารถซุยหรือแกะสลักได้
เนื้อจะไม่มีความแข็งเกินไปแต่ขณะเดียวกันเนื้อของหินสบู่ก็จะต้องไม่ร่วนหรือเป็นสะเก็ดหลุดออกมาง่าย เพราะจะทำให้ไม่สามารถแกะสลักได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน